ทำไมข่าวมันถึงมาลงที่เราค่ะ

กบสีทองหกขา ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ โอ้โหครับ

ทีมงานเอากบมาเลยเอากบมาเลยที่เตรียมไว้อะ
กบแปลกสีเหลืองทอง

ขา ขาหลังสองข้าง ข้างละห้านิ้ว เฮ้ยดู ภาพไปด้วย
และคู่ขาหน้ามีข้างละสี่นิ้ว
น้ำแข็งเป็นนักข่าวเป็นผู้ประกาศ
ดูอ่านบทแล้วต้องดูภาพไปด้วย

เนี่ยฮะคุณผู้ชม ครับขามันโผล่มาอยู่ ตรงนี้ เอาตรง ดู ดิดูดิ

เนี่ยให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือขาที่มันเกินมาเนี่ยเวลามานับนับดูนี่คือสรุปคือมันเท่าไหร่อะ

อะไรนะหกขายี่สิบสี่นิ้วเออ

วนภาพไปพอดีข่าวอื่นยังไม่พร้อม
อุ้ยนี่ชัดด้วยชัดด้วยพี่น้ำแข็ง บ้านเลขที่ไปเลย
ขอดูบ้านเลขที่หน่อยบ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
แปดสิบสามทับหกค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
แล้วเจ้าของนะเจ้าของเล่าว่ากบตัวนี้เลี้ยงไว้ปีนึงแล้วอะ
เห็นมันกระโดดเข้ามาในบ้านจับมาดูเล่นแล้วก็เฮ้ยมีหกขาว่ะ
เลี้ยงเอาไว้ใน บ่อน้ำข้าง บ้านซะเลยเออ โอ๊ย เออ ซีลสิบหก นี่มันต้องจับ อย่างนี้โอ้ยนี่ มือถึงมือ อ่า
ก็เนี่ยไปหาลอตเตอรี่เสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกไง
แล้วเขาบอกว่ามันเปลี่ยนสีด้วยนะบางทีมันเป็นแบบอายุได้ประมาณสัก

เมาก็เมื่อกี้คุณผู้ชมช่วยนับไปเรียบร้อยแล้ว
จบจบข่าวนี้ต่อ

ของพี่น้ำแข็งนี่เข้ามาทีนี้กบสีก็ทองด้วย
หกขาด้วยยี่สิบสี่นิ้ว

บุรีฮะชนบุรีมีคนแต่งกายคล้ายงูฮะแต่งกายคล้ายงู
แต่ไม่ใช่งูอะทุบพื้นบ้านไปเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชม
ใช่งูหรือเปล่าเห็นหัวโผล่มานึกว่างูฮะ
ดอมบ้าเปล่าอะไรมีแต่งกายคล้ายงู
ร้อนถึงกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ

ไหนดูดิ นี่เอาอะไรฉีดเนี่ย

ถ้างูมันไม่น่ามีขาพี่น้ำแข็ง
ตัวเฮียฮะ ตัวเฮียนั่นเองครับมันไปมุดอยู่นี่พื้นแตกไปเกือบสองเมตรโอ้โหสงสารพี่ชานรงค์เลย
เป็นลูกตัวเงินตัวทองความยาวสักสามสิบเซนตัวนิดเดียวโอ้คล้ายๆลูกจระเข้เหมือนกัน
สุดท้ายก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปพี่ชานรงค์เจ้าของบ้านบอกเคยได้ยินโบราณโบราณเขาบอก
หากตัว เงิน ตัวทอง เข้าบ้านใครจะนำพา โชคลาภมา ให้ครับ แต่พอเจอกับ ตัวแล้วเขาเริ่มไม่ แน่ใจแล้วอีก ชื่อหนึ่งชื่ออะไรครับ ตัวเฮีย นะฮะ เฮีย เฮียจริงๆนะครับวันนี้ ไม่เฮียไม่ไหว

นี่เงินไหลออกแล้วไม่เงินไหลเข้าแล้วนะฮะ

แม่น้ำหนึ่งมาแล้วนะ วันนี้วันที่ห้าเองอืม
แม่น้ำหนึ่งรีบนะมาก่อนใครเลย
มาเอาใจแฟนคลับ ด้วย แนวทาง กุงซีใคร เจ้านิเค
รัฐบาลไทยงวดใหม่นะครับโอ้โหแฟนคลับตั้งตัวไม่ทันเลย
แม่น้ำหนึ่งบอกว่างวดนี้มั่นใจเลขแปดครับ
ส่วนใครจะเอาไปตีเป็นเลขสามก็สุดแท้แต่ ครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะมีกลุ่มตัวเลขสามตัว ให้ด้วย อะไรเนี่ย อันนี้หนูให้ แคปตัวฟันก่อนนะแม่ อันนี้ตัวฟันรัฐบาล นี่นี่
ชอบกลุ่มนี้นะฮะ ก็ไหนก็ไหนแล้ว
แม่น้ำหนึ่งก็จัดใบใบเต็มให้เลยละกันอ้าว นี่ครับใบเต็ม